นี่นะแห่งคณะหมอลำใจเกินร้อยนั่นเองค่ะ
บอกเอาไว้ว่าขอยกเครื่องใหม่ทั้งหมด
ถ้าเป็นแจ๊กกะลีนยกเครื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ

แต่อันนี้ยกเครื่องแบบมีงานใหญ่คุณผู้ชมค่ะ

การแสดงฤดูการใหม่สุดปัง

ก่อนไปแสดงไงทำบุญไหว้พระขอพรก่อน

เมื่อวานนี้ค่ะพระเอกหมอลำสุดฮอตแห่งปี
พาลูกวงแต่งชุดขาวกันมาเลยค่ะ
ทำบุญยกอ้อยอครู

ก่อนจะทำการแสดง เปิด ฤดูกาล นั่นเองนะคะนี่นะบอสบอย

ก็มีเมตตาทำพิธีเจิมป้ายด้วย

น้ำมนต์โขกหัวกันไปป้าบด้วยนะ

เลขทะเบียนรถตู้ถูกต้องค่ะ

ดูให้พี่แจ๊คจะได้ไม่ต้องซูมลำบาก

ส่วนช่วงเย็นก็มีพิธีแห่
ผ้าป่าหมอลำใจเกินร้อยด้วยที่วัดสว่างมงคล

สีสันคุณป้าสีชมพูสวยมากนะฮะ

ตั้งใจจะไปซื้อที่ดินให้วัด
หกไร่เอาไปเลยหลวงพ่อ

ตามภาพกันเลยคุณผู้ชมขาดูสี่รำกัน

นะคะเป็นการแสดงฤดูกาลที่เจ็ด
หมอลำใจเกินร้อยเดี๋ยวคุณดูดี
ยิ่งใหญ่สมการรอคอยแน่นอน

กลับมาเปิดเวทีรอบนี้จัดเต็มแสงสีเสียง
แล้วก็ชุดของทีมนักแสดงตัดใหม่ทั้งหมด

สวยงามตระกาลตาสุดแน่นอนคุณผู้ชม
แล้วก็เป็นการแสดงแรกของฤดูการคุณดู

คู่กันคู่ขวัญกันเลยเนาะน้องแอนอรดี
แล้วเมื่อวานนี้เขาแสดงบนเวทีด้วยกันคุณผู้ชม

ไม่ได้แค่บอสกับคุณแอนอย่างเดียวนะนู้นหลังเวทีได้ทุกคนนะ

เปิดกันมาตั้งแต่ฤดูการแรกก็แบงค์แดงแบงค์เทากันเต็มเวทีเลยจัดเต็มขนาดนี้
ไม่แปลกใจคุณผู้ชมที่หมอลำใจเกินร้อยเขาคิวงานจ้างเนี่ยเต็มเอี๊ยด
จนถึงมิถุนายนปีหน้าแล้วนะจ๊ะ

เป็นว่าพี่แม่ว่างงานหลังจากมิถุนายนนะจ้างกันได้
แต่ก่อนหน้านี้ลองไปแทรกดูเผื่อมีคิวแทรกคิวว่างคิวหล่น เออนะคะ
จัดเต็มทุกเวทีเลยนะนะขนาดนี้สุดยอด